เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะที่สนามย่าค่ะของกระทรวงศึกษาธิการ

ของครูสภานะคะมีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้น
มีผู้ชายเขาไปพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานในครุษภา
และหลังจากนั้นก็ก่อเหตุยิงจนเสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ตาย
ยืนยันว่าคนร้ายเป็นผู้ชายที่มาติดพันธุ์ผู้ตายนะคะ
แต่ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วซึ่งทำให้ผู้ตายพยายามตีตัวออกห่างค่ะ
ตำรวจนครบานดุสิตพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ร่วมกระตันยูเร่งปฐมพยาบาลช่วยนางวาสนาบุราครอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ
และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา

หลังจากที่ถูกยิงด้วยอาวุธปืนจุดสามแปดบริเวณสนามย่านะคะ
โดยกระสุนเข้าตามจุดต่างนะคะเช่นขมับด้านขวาหน้าอก

นางวาสนาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ซึ่งนางทองเหรียญแก้วจันน้าของผู้ตาย
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุนางวาสนาพูดคุยกับพนักงานขับรถ
ครุษภาคนหนึ่งซึ่งคบหากันมานานกว่าสามปีแล้ว
และหลังจากนั้นก็ดูแล้วน่าจะมีปากเสียงกันค่ะ
เนื่องจากผู้ตายรู้ว่าฝ่ายชายมีครอบครัวอยู่แล้ว
น้าของผู้ตายอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะ
เป็นคนพยายามไกล่เกลี่ยในการพูดคุยกันในครั้งนั้น
แล้วก็รู้แหละว่าตัวผู้ชายเอาปืนมาด้วย

ถ้าทำเลยแม่ของหนูจะอยู่อย่างไร

แต่ปรากฏว่าฝ่ายชายก็ชักปืนที่เตรียมมา
ยิงนางวาสนาจนล้มฟุบลง
ก่อนจะวิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ฟังเสียงของน้าผู้ตายที่อยู่ในที่เกิดเหตุครับ
ช่วงแรกมีการตรวจสอบจากรถที่ขับในหน้าที่วันที่เกิดเหตุ

พอตรวจสอบเอกสารแล้วนะคะไปพบว่าก็คือนายจรรย์คูนา
แต่หลังจากนั้นมีการตรวจสอบไปแล้ว

ซึ่งพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง
กล่าวว่าผู้ที่ก่อเหตุจริงคือนายจำลองพุ่มมาลัย
ซึ่งในจำลองได้นำเอกสารของนายจรรย์คูนามาสมัครงาน
ทำให้ครั้งแรกเกิดความเข้าใจผิดมีความคลาดเคลื่อนออกมานะคะ
ก็เลยได้สั่งการให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็สกัดจับนายจำลองซึ่งเชื่อว่าจะสามารถจับตัวได้เร็วนี้
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้รวมทั้งนาทีช่วยชีวิต
แล้วก็เปิดให้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็น
ส่วนใหญ่ความคิดเห็นจากสังคมออนไลน์
บอกว่าแสดงความเสียใจต่อญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิต
พร้อมกับต่อว่าผู้ก่อเหตุเนื่องจากตนเองมีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ